เราก็พูดกันอย่างต่อเนื่องนะคะว่าเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
บางคนเขารอไม่ได้เพราะว่าความหิวความอดหยาก
มันรอไม่ได้จริงจริงนะคะนี่กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เมื่อวานนี้หลายคนตกออกตกใจนะคะคุณป้าเดินทางไปที่กระทรวงการคลังค่ะ
ทวงถามเงินห้าพันบาทแล้วก็ตะโกนบอกว่าไม่มีใครสนใจกูเลยเนี่ยค่ะ
สุดท้ายกรอกยาเบื่อหนูค่ะกรอกพิษหน้ากระทรวงการคลัง ห้าพัน แลกชีวิตนะคะ
กลายเป็นเรื่องราวเลยนะคะหลังจากที่ป้าเนี่ยกินยาเบื่อหนูเข้าไปแล้ว
เจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังตำรวจสนบางซื่อพอเห็นเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
พยายามเข้าไปช่วยป้าแต่ว่าสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมก็ไม่ไหว
ต้องโทรเรียกเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพระมงกุฎซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุด
ช่วยคุณป้านะคะแล้วก็นี่เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
กำลังเคลื่อนย้ายคุณป้าคุณป้าเนี่ยอายุสักประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปี
นอนแน่นิ่งอยู่ที่ประตูสี่ของกระทรวงการคลัง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้แกกินยาเบื่อหนูเข้าไปแล้วก็ดิ้นทุรนทุรายนะคะ
ทานไปสองรอบด้วยกันนะคะสุดท้ายต้องนำตัวป้าส่งโรงพยาบาล
เดตความคืบหน้าเรื่องของอาการล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ล้างท้องแล้วป้าสามารถพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ได้ตามปกติแล้วค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ตัวคุณป้าถูกส่งไปที่โรงพยาบาลที่อยู่ในสิทธิ์ที่ป้าจะได้รับการรักษานะคะ
ทราบชื่อต่อมาผู้หญิงคนนี้คุณป้าท่านนี้ชื่อว่านางสาว
อัญการบูประเสริฐอายุห้าสิบเก้าปี
คุณป้าเนี่ยเป็นพนักงานทำความสะอาดป้าโดนเลิกจ้างหลังจากที่ประกาศพรกฉุกเฉินนะคะ
หลังจากนั้นป้าไม่มีเงินป้าทำไงป้าลงทะเบียนเลยค่ะ
ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันเพื่อหวังว่าจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
แต่สุดท้ายป้าก็ไม่ได้นะคะป้าไม่ได้ป้าขอทบทวนสิทธิ์อีกครั้ง
ป้าเนี่ยเป็นคนที่เข้าเกณฑ์สีเทาขอทบทวนสิทธิ์อีกครั้งแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบค่ะ
ป้าก็เลยบุกไปที่กระทรวงการคลัง เราไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์
พนักงานร้านขายก๋วยเตี๋ยวฝั่งตรงข้ามกระทรวงการคลังบอกว่า
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณเที่ยง ใช้เวลาชั่วโมงเดียวเท่านั้น ระหว่างเกิดเหตุฝนตกลงมาค่ะ หลังเกิดเหตุเสร็จปุ๊บรีบเข้าไปช่วยเหลือนะคะ แต่คุณป้าเนี่ยตะโกนใส่คนที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวบอกว่าฉันจะตายอยู่ตรงนี้
ไม่ต้องมาสนใจฉัน เพราะฉะนั้นแล้วคนขายก๋วยเตี๋ยวก็เลยน่าจะ
เขาคาดการณ์ว่าป้าน่าจะไม่ได้เงิน ห้าพัน บาทก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ พูดว่า ฉันจะตายอยู่ตรงนี้ฉันอยากจะยอมตายอยู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องไม่มีอะไรประมาณไม่ต้องมาสนใจฉันผมไปช่วยไปดูแกไงแกก็ว่าแกยอมตายฉันจะตายตรงนี้ล่ะไม่ต้องมาสนใจฉันฝนตกด้วยแกก็กินครับ แล้วก็อ้วกพอแกอ้วกผมก็แปลกใจก็
เดินไปดูกางร่มไปให้แกก็จะพยายามเอาแกเข้าร่มมาล่ะ
แต่มันมันหนัก ก็เลยเอาแกไม่ได้เรียกเราพอก็ไม่ค่อย
ก็ไปมาช่วยไงก็เลยเอาแกไปนั่งตรงนี้ นั่งไว้ตรงพิงกับประตูไว้
ห้าพันหรือเปล่าไม่แน่เขามาเรียกร้องห้าพันประมาณห้าพันนี้มั้ง
เพราะตรงนี้ก็คือเขามาเรียกร้อง ห้าพัน แต่ไม่มีใครที่จะมายอมกินยาตรงนี้ มี
มีป้าคนนี้ ให้เขายอมกินยาตรงนี้เลยยอม ยอมที่จะตายตรงนี้เลย
นี่ไงคะถึงบอกว่าห้าพันแลกชีวิต
มาถึงหน้ากระทรวงการคลังแบบนี้กระทรวงการคลังก็ต้องรับรู้แหละนะคะ
ดำเนินการให้ทันทีนะคะแต่อย่างแรกเลยที่ต้องทำคือการให้กำลังใจก่อน
ส่วนการชี้แจงจะเป็นอย่างไรทำตามมาการให้กำลังใจคือนาย
ลวรนแสงสนิทค่ะโฆษกระทรวงการคลังนะคะ
ได้ส่งข้อความแสดงความเสียใจไปยังคุณป้าที่ไปก่อเหตุกินยาฆ่าหนู
กินยาเบื่อหนูที่หน้ากระทรวงการคลังนะคะและไม่เท่านั้นส่งผู้ช่วยไปด้วยค่ะ
ผู้ช่วยประหลัดกระทรวงการคลังไปเยี่ยมถึงที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเลยนะคะ
แล้วก็ได้ทราบข่าวดีจากคุณป้าด้วยก็คือการที่คุณป้าตอนนี้พ้นขีดอันตราย
ส่วนเรื่องของข้อมูลต่างในการลงทะเบียนที่คุณป้าบอกว่าลงทะเบียนไปแล้ว
ตอนแรกมันไม่ผ่านขอข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ยังนิ่งเงียบหายไป
แต่คุณป้าบอกรอไม่ได้ต้องมาทวงที่กระทรวงการคลัง
โศกระทรวงการคลังให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะบอกว่า
คุณป้าที่ไปก่อเหตุก็คือชื่อนางอัญญาการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม
แจ้งอาชีพว่าอาชีพรับจ้างทั่วไปทำความสะอาดบ้านขณะนี้ถูกเลิกจ้าง
นี่คือข้อความที่เขียนระบุไปเพิ่มเติม ผลการคัดกรองเบื้องต้นเบื้องต้น
นะคะนางอัญญาการถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่จะต้องขอข้อมูลเพิ่มเติม
ซึ่งต่อมาได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีก็คือส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบเรียบร้อย
ทีนี้ณเมื่อวานนี้ข้อมูลในระบบหลังจากที่ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาแล้ว
เป็นอย่างไรระบบคัดกรองของเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน
ปรับปรุงสถานะคือเขาดูข้อมูลล่าสุดเลยนะปรับปรุงสถานะล่าสุดของนางอัญการ
หกนาฬิกาก็คือหกโมงเช้าของเมื่อวานนี้สถานะคืออยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน
นี่คือข้อมูลที่เว็บไซต์มันแจ้งออกมามันเด้งออกมาซึ่งหมายความว่า ผ่านเกณฑ์แล้ว
และจะได้รับเงินเยียวยาในวันพุธนี้พุธที่ยี่สิบเก้าเมษายนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้
พร้อมกับผู้ผ่านเกณฑ์คนอื่นในกลุ่มอาชีพรับจ้างทำความสะอาด
เช่นเดียวกับคุณอัญญาการนั่นเองแต่ว่าอย่างที่คุณโรสรินบอก
มันรอไม่ได้พอข้อความมันแบบนี้มันออกมาแบบนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะ
มันไม่ได้พูดคำไหนเลยนี่คะที่บอกว่าคุณผ่านแล้วว่า ปรับปรุงสถานะ
ก็รอไม่ได้ค่ะก็ต้องไปทวงถึงที่หน้ากระทรวงการคลังจนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้โฆษกระทรวงการคลังแจ้งด้วยว่า นอกจากคุณอัญญาการแล้ว ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เมษายนนี้
ก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้จะมีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาเพิ่มขึ้นหนึ่งล้านห้าแสนคน
คนที่ยังลงทะเบียนไม่ผ่านบอกว่าอย่าเพิ่งลดละความพยายาม
แนะนำให้ตรวจสอบการแจ้งเตือนต่างทั้งจากโทรศัพท์มือถือ
และการลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน
ดูอีกทีว่ามีการส่งข้อมูลมาหรือไม่
เป็นการเตือนว่าให้ส่งข้อมูลเพิ่มเติมกลับไปเข้าสู่ระบบ
หลังจากก่อนหน้านี้มีผู้ลงทะเบียนหนึ่งล้าน
แสนคนที่ยังไม่ได้ส่งข้อมูลยืนยันกลับเข้าสู่ระบบเลยเอ
ดูเช็คทั้งโทรศัพท์มือถือทั้งในเว็บไซต์เช็คให้มันครบ

วันนี้ ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะเดี๋ยวจะมีคนได้รับเงิน ห้าพัน อีก แปดแสนคน
ส่วนพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า หนึ่งล้านหนึ่งแสนคนนะคะ

คือเราไม่ได้อยู่ในสถานะนั้นเราพูดไม่ได้นะบางทีเนาะ

กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุด